คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้เมื่อสักครู่เดี๋ยวจะมีคลิปภาพเหตุการณ์คือชาวบ้านเขาก็กลัวเนอะ
กลางคืนวัยรุ่นไม่ยอมนอนกันเอามือถือแอบมาถ่ายผ่านช่องของของรั้วบ้าน
วัยรุ่นสักประมาณยี่สิบคนเขาตีกันนะคุณ

เอาปืนออกมาไล่ยิงกันกลางถนนนะฮะไปดูเลยครับ
ดูสิฮะตอนแรกลักษณะเหมือนมีผู้ชายสองคนนัดเคลียร์กัน
ตอนแรกต่อยกันอยู่สองคนถอดเสื้อฝ่ายหนึ่งโดนทุ่มฝ่ายหนึ่ง
ก็อย่างนี้ฮะพอลักษณะเหมือนจะมีเพลี่ยงพำหรือเปล่าไม่ทราบ
เพื่อนที่มาด้วยแต่ละฝ่ายก็กลายเป็นเข้ามาปะทะกัน
แล้วก็กลายเป็นมันลุมมาตุ้มกันแบบนี้จากสองกลายเป็นโอ้โหยี่สิบเลยครับ
มีเสียงปืนมีมีดมีไม้มีขวดคว่างใส่กัน
ชาวบ้านก็โอ้โหเสียงดังไม่กล้าออกไปดูเอามือถือแอบถ่ายผ่านช่องรั้วกำแพงบ้าน
ก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
นะฮะนี่มันคือกลางถนนนะครับบ้านคำป่าหลาย
อำเภอว่านใหญ่ที่มุกดาหารจุดเกิดเหตุเนี่ย
มันเป็นย่านบ้านคนแล้วมันใกล้กับโรงพยาบาลว่านใหญ่ด้วย
ชาวบ้านก็โอ้ยหลับนอนไม่ได้ฮะออกมาดูเหตุการณ์
แต่ก็ไม่กล้าออกไปห้ามปรามอะไรเขามีอาวุธกันครบมือนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังชาวบ้านผู้โพ
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่แหละ
เมื่อคืนนี้นะส่วนใหญ่ก็หลับนอนแล้วอะนะ

แต่ทุกคนสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะอะไรก็เนี่ยฮะ
เสียงเอะอะโวยวายสักพักมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด

ภาพที่เห็นคือวัยรุ่นยี่สิบคน
รถจักรยานยนต์หลายคันจอดกันอยู่
อาวุธครบมือจากมือธรรมดาก็กลายเป็นไม้
กลายเป็นปืนกลายเป็นขวด กระจัดกระจาย
แล้วก็ตะโกนด่ากันถ้อยคำหยาบคาย
ชาวบ้านก็เนี่ยฮะตื่นขึ้นมาแต่ได้แค่แอบดูเพราะกลัวจะโดนลูกหลงนะครับ
ในคลิปนี้ชาวบ้านเขาถ่ายครับ
เพราะว่าเป็นลักษณะของพฤติกรรมป่วนเมืองของวัยรุ่น
แล้วก็นำไปโพสต์เอาไว้นะฮะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้สักพักหนึ่ง
เขาตีกันเสร็จปั๊บมีเสียงปืนดังขึ้นเขาก็พากันแยกย้ายไป
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีคนเจ็บหรือว่าถึงขั้นกับเสียชีวิตหรือเปล่า

ตอนนี้เนี่ยทีมข่าวของเรากำลังตรวจสอบอยู่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ย
เป็นวัยรุ่นน่าจะเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นกับเจ้าถิ่น

แล้วก็ลุมกันหรือเขาประลองอะไรกันหรือนัดเคลียร์ใจกัน

แต่ว่าในพื้นที่ยังไม่ได้มีการไปแจ้งความใด
หรือว่ารายงานว่ามีคนเจ็บหรือว่าเสียชีวิตหรือเปล่า
ค่ะคือเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืน
รอยต่อวันที่ยี่สิบสองไงคะทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องตรวจสอบ
เพราะว่าเอาจริงชาวบ้านที่มุกดาหารเองเขาก็หวาดภาวะ
แค่คนถ่ายคลิปนี้คือยังต้องแอบถ่ายนะ

คือไม่รู้ว่าวิถีกระสุนมันจะพาดมาโดนบ้านคนหรือเปล่า
เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วเดี๋ยวเรานำเสนอเพิ่มเติมนะคะ ครับ